สำหรับกรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งไปหลงป่าที่เทือกเขานางนอนที่นครศรีธรรมราชตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทหารตำรวจทุกคนระดมกำลังกันในการค้นหา
สุดท้ายเจอตัวแล้วแต่น่าเสียดายนะคะที่เขาไม่รอดชีวิตค่ะ
มูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาลำทับจังหวัดกระบี่และเจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
รวมเก้าคนก็ไปเจอศพของนายสุกเกษมสอนเท่า
สภาพศพสวมกางเกงวอร์มขายาวสีดำไม่สวมเสื้อค่ะ
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในสภาพขึ้นอืดที่ลำห้วยกลางป่าสวนยางขององค์การสวนยางกรุงหยันเขตห้าในตำบลกรุงหยันนะคะ
อย่างที่บอกว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมค้นหาซึ่งถูกได้รับมอบหมายเป็นชุดที่สองในการเดินเท้าค่ะ
ช่วงเวลาที่เขาพบศพเนี่ยคือเมื่อวานนี้ตอน สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ
โดยได้เดินค้นหาเข้าไปในสวนยางพาราประมาณสักห้าร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่มีการจุดทูปทำพิธีขอขมาให้เจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่นางนอนช่วยเปิดทางให้
แล้วก็เดินเลาะไปตามลำห้วยเดินเท้าปรูพรมค้นหาอย่างละเอียดจนกระทั่งได้กลิ่นเหม็นโชยมาอย่างรุนแรงค่ะ
แล้วพอเดินตามกลิ่นไปก็ปรากฏว่าเจอศพของนายสุกเกษมจริง
ตอนตอนทำวิธีการเปิดป่าเนี่ยเขาจะมีการจุดทูปใช่ไหมฮะ
แล้วเขาจะมีการโยนเขาเรียกว่าไม้สองชิ้นโยนเสี่ยงทายดู
แล้วดูสิว่าปลายของไม้เนี่ยมันหันไปทางไหนแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เสี่ยงทายแล้วก็เดินไปตามที่ปลายไม้ชี้
แล้วมันก็เป็นทางเดียวกันกับที่กลิ่นเหม็นเน่ามันส่งโชยมาแล้วก็ไปเจอร่างของคุณสุกเกษมจริง
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ได้มีการคาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่า
ผู้เสียชีวิตน่าจะต้องวิ่งลงเขาเพื่อหาแหล่งน้ำเพราะว่า
โอ้โหติดอยู่บนเขาสิบกว่าวันอะยังไงมันก็ต้องขาดน้ำต้องพยายามหาน้ำแน่นอนนะคะ
จุดที่พบศพอยู่ห่างจากจุดที่พบเสื้อผ้าผู้ตายถึงสี่กิโลเมตร
เบื้องต้นสภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะคะดวงตาปูดลิ้นจุกปาก
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากตรวจสอบเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว
ก็รีบลำเลียงศพของนายสุกเกษมขึ้นมาจากลำห้วย เชิญพระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
โดยทันทีที่นางลำไยสอนเท่าวัยสี่สิบแปดปีภรรยา
แล้วก็นางสาวนรทัยอันทาเกตลูกสาวบุญธรรม
รวมถึงคนในครอบครัวเห็นศพนายสุกเกษมเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
ร้องไห้กันแทบขาดใจกอดคอกันระงม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยประคองค่ะแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าเออเสียใจจริงนะ
ที่ที่ทำสุดความสามารถแล้วแต่ว่าเขาเสียชีวิต
เมืองต้นแพทย์บอกว่านายสุกเกษมน่าจะเสียชีวิตมานาน เจ็ดถึงสิบ วันแล้วนะคะ
ก็อาจจะเป็นสักช่วงสองสามวันแรกเลยที่หายเข้าไปในป่า
สภาพศพไม่มีร่องรอยบาดแผลที่เกิดจากการต่อสู้ใดค่ะ
คิดว่าอาจจะเกิดจากหัวใจวายหรือไม่ทราบสาเหตุ
เมืองต้นญาติเองก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่

แล้วก็ให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่พัทธลุงค่ะ
ช่วงค่ำของเมื่อวานผู้สื่อข่าวที่ไปลงพื้นที่
ก็รายงานบอกว่าตำรวจสันนิษฐานว่าถูกพึ่งรุมต่อย
เพราะหน้าปูดบวมด้วยแล้วร่างกายเขาขาดน้ำมาก
ก็เลยพยายามดิ้นลนวิ่งหนีพึ่งเพราะมีการถอดเสื้อผ้าด้วย
ไปหาแหล่งน้ำแล้วทำให้ไปเสียชีวิตคาแหล่งน้ำ
เพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ